พี่สาวแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของน้องที่บาดเจ็บเนี่ย
เขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ตำรวจก็ไปตามตัวเจอห้าคนนี้แล้ว
แล้วก็ให้มาที่โรงพักเมื่อวันที่แปดมีนาคมใช่ไหม

เขาก็วันนั้นเขาจะมาตามความคืบหน้าทางคดีของน้องชายเขาเหมือนกัน
เขาเดินสวนกับกลุ่มเด็กพวกนี้ที่มากับเพื่อนด้วยรวมเป็นสิบกว่าคนเนี่ย
ดูเด็กแบบ ไม่สลดเลยล่าเริงสดใสเหมือนกับไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โห
นี่เราถูกตำรวจเรียกมา ถูกจะต้องถูกจับแน่ต้อง ถูกลงโทษติดคุกเข้า
สถานพินิษฐ์อะไรแน่เนี่ยคือตกลงขั้นตอนตรงนี้มันเป็นยังไงฮะท่าน
เราเราไม่ได้แจ้งทางฝั่งของคนเจ็บเขาเลยครับว่าเจอตัวแล้วจะควบคุมตัวยังไง
เรื่องเรื่องนี้ก็คือเราเราก็จะติดขัดในเรื่องของขั้นตอนการปฏิบัติ
ในเรื่องของการดำเนินคดีซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยเป็นเป็นเด็กนะครับ
ทีนี้การการที่จะอย่างที่บอกไปตอนแรกเนี่ย
การที่จะแจ้งข้อเก่าหาเลยมันก็ยังไม่สามารถกระทำได้
เนื่องจากว่าเราต้องติดตามใบแพทย์มาก่อน
แล้ววันนั้นเราเรียกเขามาเพื่ออะไรครับวันที่แปดมีนาคม
ในส่วนนั้นพนักส่วนที่ที่เชิญตัวมาเพื่อ
เชิญตัวมาเพื่อให้ มาทำการ ตรวจสอบสอบถาม
เพื่อให้ได้รายละเอียดเบื้องต้นนะครับว่า
กลุ่มที่เชิญตัวมาเนี่ยเป็นผู้ก่อเหตุในเรื่องนี้ครับ
แล้วเขายอมรับไหมฮะวันนั้นเขายอมรับสารภาพไหมครับว่าเขาก่อเหตุ
ครับครับในเบื้องต้นก็ทราบจากบางส่วนก็เขาก็รับ
ว่าเขาเป็นผู้ก่อเหตุจริงนะครับ
แล้วเขาบอกไหมครับว่า
เขาบอกว่าเขาทำเพราะอะไรครับท่านท่านรองภูมิกับฮะเขาบอกไหมฮะ
ก็ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอให้เป็นอยู่ในสำนวนแล้วกัน
ยังไม่สามารถที่จะบอกตัวนี้ได้ครับ ก็เลยต้อง
ก็เลยต้องปล่อยไปก่อนเพราะว่ายังไม่ครบขั้นตอนทั้งหมดในฐานะเด็กเยาวชน
ก็เลยยังแจ้งข้อกล่าวหาไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ

ทีนี้ทางทางคนเจ็บหรือว่าทางผู้ปกครองเขาก็กังวลว่าเอ๊ะ
แล้วเด็กพวกนี้ระหว่างนี้ที่ยังไม่แจ้งข้อกล่าวหา

ก็แล้วแต่ในการที่จะมีการดูแล พฤติกรรมต่าง
เขาจะย้อนกลับมาก่อเหตุมาทำร้ายน้องเขาอีกหรือเปล่า
ในส่วนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ทางเจ้าที่ตำรวจทั้งสายตรวจทั้งอะไรเนี่ย
ช่วยในเรื่องของการสอดส่องดูแลนะครับ
เพื่อไม่ให้ ทางผู้กระทำความผิดเนี่ยไปก่อเหตุ
หรือไปทำการลักษณะใดที่เป็นการทำให้ทาง ผู้เสียหาย

เดี๋ยวนี้จะกำชับให้ไปอีกทางหนึ่งครับผม
ยังไงฝากท่าน รองภูมิกับด้วยนะครับ
ครับผม ท่านครับเดี๋ยวขอ
เดี๋ยวทนายโนบิขออนุญาตถามถามข้อมูลทางคดีหน่อยนะฮะ
คือเข้าใจนะครับว่าในส่วนของขั้นตอนตามกฎหมายเนี่ย
ค่อนข้างที่จะมีเวลานิดนึงเข้าใจตรงนี้ได้
แต่ว่าเท่าที่ฟังจากตัวผู้ปกครองของน้องผู้เสียหายนะครับ
คาดว่าไม่ใช่มีกรณีนี้กรณีเดียวอยากจะเรียนไปทาง
เจ้าที่ตำรวจช่วยตรวจสอบด้วยนะครับว่ากลุ่มของ
บุคคลดังกล่าวเนี่ยได้มีการกระทำในลักษณะแบบนี้เนี่ย

แล้วระหว่างนี้นะครับอยากจะให้นะครับเชิญทางผู้ปกครองเนี่ย
ของตัวน้องน้องนะครับแล้วก็ทางผู้ปกครองของของตัวน้องต้าเนี่ย
ไปพูดคุยนะครับปรับความเข้าใจหรือว่าหาวิธีร่วมกันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอ่า
ทางสภาพทางจิตใจนะครับทางครอบครัวเนี่ยก็ยังถูก รู้สึกว่ากลัวนะครับ
กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วก็ในส่วนหนึ่งตอน นี้คือเกรงว่านะครับจะได้รับอันตรายครับ
ถ้าหากว่าตัวเด็กเนี่ยนะครับคู่กรณีเนี่ยยังมาละลานอยู่ดังนั้นเนี่ย
ฝากทางผู้หลักผู้ใหญ่ในในทางอำเภอทางจังหวัดนะครับช่วยช่วยดูแลตรงนี้ด้วยนะครับ
อาจจะต้องเชิญทางผู้ปกครองเนี่ยทางของน้องต้าด้วยแล้วก็ในส่วนของตัวคู่กรณีเนี่ย
มาพูดคุยทำข้อตกลงร่วมกันว่าจะดูแลนะครับเด็กในระหว่างที่ยังรอกระบวนการทั้งหมดเนี่ยนะครับ
เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายสบายใจ
คือเป็นไปได้ไหมครับท่านที่ยังไม่ต้องรอถึงขั้นแบบมีการแจ้งข้อกล่าวหากันอย่างเป็นทางการ
เพราะมันต้องสอบอีกหลายขั้นตอนเนี่ย จะเรียกผู้ปกครองของเด็กเหล่านี้ มาพูดมาคุยแล้วก็

กำชับว่าคุณต้องดูแลลูกหลานของคุณนะกลุ่มพวกนี้เคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วหรือเปล่าครับท่าน
เดี๋ยวไอ้เรื่องว่าเคยก่อเหตุหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอตรวจสอบอีกทีนะครับแต่ส่วนเรื่องที่จะเชิญ
ผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายมา เพื่อเจรจาพูดคุยเบื้องต้นเพื่อ หาหาแนวทางออกอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ยินดีเลยครับเดี๋ยวจะ เร่งดำเนินการได้เลยครับ ครับ ครับ
เพราะไม่อย่างนั้นทางฝั่งของ ผู้ปกครองของน้องที่บาดเจ็บเขาไม่สบายใจครับว่าเอ๊ะทำไมเด็กพวกนี้ก็ยัง อยู่กันลอยนวล
ผู้ปกครองเขาจะมารับผิดชอบดูแลเกี่ยวกับพฤติกรรมของลูกหลานเขาบ้างไหมเนี่ยยังไงฝากตำรวจหน่อยนะครับท่านครับ
ได้ได้ครับยินดีเลยครับผม อ่านะครับอ่าส่วนทางความคืบหน้าทางคดีนัดกันอีกทีเมื่อไหร่นะตำรวจได้บอกไหมฮะอ่า ยี่สิบสี่ครับ วันวันที่ยี่สิบ สี่ค่ะ เหมือนว่า ใช่ค่ะเพราะ ว่าต้องรอยี่สิบวันดูอาการของน้องค่ะ ยี่ ยี่สิบสี่มีนาคมเลยเหรอ นัด

ต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง